คุณผู้ชมฮะมาดูนี่เขาบอกว่าไฟแดงไฟเขียวต้นนี้เนี่ย
มันเอียงแล้วเอียงแล้วนะ นอกจากเอียงแล้วไหนคะ
สิ่งที่น่ากลัวกว่าการเอียงคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูทีมข่าวของเรา
ซูมไปให้ใกล้แล้วก็ทำสัญลักษณ์ให้เห็นเลยว่า
ตกลงแล้วเสาไฟจราจรต้นนี้มันยังคงยืนหยัดอยู่ได้ไง
คุณมันค้ำอยู่กับสายไฟข้างบน

นั่นฮะสายไฟที่พาดผ่านอยู่ข้างบนใช่ไหมฮะ
เสาไฟจราจรต้นนี้มันเอียงแทบจะซุดตัวลงมาแล้ว
แต่ยังมีสายไฟช่วยรั้งอยู่คุณว่ามันปลอดภัยไหม
ไม่เลยสายไฟมันรับน้ำหนักไม่ไหวอะ
เสาก็หลุดลงมาเสาก็ล่วงลงมา
แล้วถ้าเกิดว่าคุณสืบสกุลไปจอดติดไฟแดงอยู่ตรงนั้น
ผมก็ตายสิฮะ ล่วงลงหัวเลยนะ
ใช่ฮะแล้วคุณดูโคนเสาไฟจราจรนะสนิมเขละ

บาร์บาร์ข่าวของเรายังบังอยู่นะเดี๋ยวจะมีภาพที่ให้เห็น
โอ้โหเสาไฟจราจรตัวนี้มันจะล้มอยู่แล้ว
ถ้าไม่มีสายไฟมาคอยค้ำคอยดันคอยดึงเอาไว้นะฮะ
เสาไฟอยู่ที่แยกวัดหนองกระบอก
ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองผู้สิทธิ์ของเรา
เปิดร้านตรงไฟแดงนี้บอกว่าผมก็เสียวครับ
กลัวว่าไม่รู้ว่าวันไหนมันจะเอียงมันจะล้มลงมา
เห็นสายไฟไหมมันยังดึงยังรั้งอยู่นะครับ
สาเหตุมาจากรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
มันมาเกี่ยวสายไฟแล้วก็ไปเกี่ยวกับเสาไฟจราจรด้วย

สายไฟก็หย่อนลงมารับกันแบบนี้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันไม่มั่นคงแข็งแรงเลย
พร้อมที่จะหล่นลงมาแล้วก็พังทลายลงมาได้ทุกเมื่อ
อยากให้หน่วยงานเข้ามาดูแลหน่อย
กลัวจะเป็นอุบัติเหตุร้ายแรง
ที่เราชี้ลูกศรแดงตรงนั้นสายไฟที่มาเกี่ยวเอาไว้
มันยังพอรั้งไว้ได้คุณน่ากลัว